วัตถุดิบสำคัญในการทำหมกเมาะก็คือพริกแกง ซึ่งชาวไทยพวนจะเน้นว่าหมกเมาะจะอร่อยได้รสชาติ
อยู่ที่เครื่องแกงที่จะต้องลงมือโขลกตำเอง โดยพริกแกงเป็นประเภทพริกแกงเผ็ดที่เรียกว่าพริกแกงแดง
ซึ่งประกอบไปด้วยพริกแดงแห้งหอมกระเทียมผิวมะกรูดข่ากระชายตะไคร้กะปิเกลือนำมาโขลกให้ละเอียด
ส่วนเครื่องปรุงรสก็จะใช้น้ำปลาจะขาดไม่ได้ก็คือกะทิ
และถ้าเป็นหมกเมาะที่ใส่ไก่ก็จะต้องใส่ผักกาดขาวหั่นท่อน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน